ดูประเด็นนี้กันฮะตำรวจสพเมืองปฐุมธานีเนี่ย
เขาไปตามค้นหาตัวของผู้ชายคนหนึ่ง
คือเสพยาบ้าจนเมาพอเสพจนเมาแล้วนะครับ
แล้วก็ประกอบกับน้อยใจพ่อแม่บอกพ่อแม่ไม่สนใจตัวเอง
ยิงปืนขู่แม่ก่อนที่ตัวเองจะหนีเข้าป่าไป
แม่ก็เป็นห่วงลูกชายหนีเข้าป่าไป
พร้อมอาวุธปืนแบบนี้จะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับ
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีครับเร่งค้นหาตัวนายพากรสอนศุกร์
อยู่หมู่ห้าตำบลบังคูหลวงขออภัยฮะตำบลครูบังหลวง
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งขู่จะยิงแม่แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนหลบหนีเข้าป่ารกทึบ
ทางเข้าสำนักงานกรกตจังหวัดปฐุมธานี
ปฐุมธานีลาดหลุมแก้วที่ตำบลบ้านฉางนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่มูลที่ปเต็กตึงนำไฟส่องสว่างเข้าร่วม
สนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการค้นหา
พันธุ์ตำรวจเอกพีรพลโชติกสเถียร
ผู้กำกับการสพเมืองปฐุมธานี
ได้ใช้ไมโครโฟนเลยนะรถของตำรวจเนี่ย
เกลี้ยกล่อมพูดเกลี้ยกล่อมอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยนะฮะ
ในทางจิตวิทยาให้นายพากรออกจากป่ามามอบตัว
แต่ก็ไม่ได้มีการตอบรับใดและนี่ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะครับ
ด้านของแม่ของนายพากรบอกว่าลูกชายก่อเหตุขึ้น
เนื่องจากปัญหาระหว่างแม่กับลูก
ลูกชายบอกว่าแม่ไม่สนใจตัวเองนะครับ
ฟังเสียงของผู้เป็นแม่หน่อยครับ

วันนี้เขาเลยโทรมาอีกเราก็เลยบอกมีอะไรเราก็ว่างี้เขาก็เลยบอกว่า กูขอเบอร์
อะไรเราก็เลยบอกเอาก็คุยกันเองเราก็ว่าอย่างนี้
มีอะไรก็คุยกันเขาสิเราก็ว่าอย่างนี้
มันก็เลยบอกว่าพวกมึงเอาลูกปืนยิงให้กินซะมั่งอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยบอกในเมื่อคุยกับเองไม่รู้เรื่องเราก็ไม่คุยแล้ว

แล้วก็กดวาง พอสักพักแหละพ่อก็โทรมา
พ่อก็บอกว่าเก๊งมันมาแล้วนะมันยิงปืนที่บ้านไปนัดหนึ่งแล้ว

ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าตำรวจสามารถติดตามตัวนายพากรได้แล้ว
บริเวณบ้านเพื่อนสนิทภายในซอยวัดสแก่
ตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
คือข้ามอำเภอเลยแหละนะครับข้ามไปหลบอยู่ที่สามโคกนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่นำตัวมาสอบสวน
เรื่องต้นนายพากรบอกว่าเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ
ที่แม่ไม่เคยมาสนใจใยดีปล่อยให้ตัวเองอยู่กับตามาโดยตลอด
จึงเกิดความเครียดแล้วก็ไปขอยืมปืนมาจากเพื่อน
แล้วมาบอกกับตาว่าจะไปยิงแม่
ก่อนที่ปืนจะลั่นลงสู่พื้นหนึ่งนัด
ด้วยความตกใจจึงรีบขับรถหลบหนีไป
ก่อนถูกจับได้แล้วก็มีการตรวจปัสสาวะด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ส่งดำเนินคดีต่อไปครับ